ใครกันที่มองจ้องมา สบสายตาไม่คุ้นเคย
เหตุใดมองดูไม่รู้เลยว่าคือตัวเรา
ดวงใจไม่อาจซ่อนงำทนฝืนทำใครช้ำเท่า
จะมีไหมวันใดเห็นเงา เป็นเช่นเรา ข้างใน
สวัสดีค่ะ